คุณอาริยายกมือรอแล้วก็เชื่อว่า

สักครู่ถามว่าใครอยากทำดียกมือขึ้นด้วยนะครับ

ของนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเอง
ไปทำดีไปดูกันเลยคุณผู้ชม

เราสามารถร่วมแบ่งปันกันได้ด้วยนะคะ
เราก็เลยมาเชิญชวนคุณผู้ชมกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
ซึ่งตัวแทนนิสิตได้จัดทำเข็มวันอนันทมหิดลขึ้น
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระ พระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลนะครับ
แล้วก็หารายได้สมทบทุนสนับสนุนมูลที่อนันทมหิดลครับ
แล้วก็มูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาติไทยด้วย
รวมถึงผู้ป่วยยากไร้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยสภากาชาติไทย
แล้วก็ที่สำคัญนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาถ
เนื่องในโอกาสมหาพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชมพันศาเจ็ด
รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยนะครับ
ได้จากการจัดจำหน่ายเข็มวันอันธมหิดล
เราคณะคณะแพทยศาสตร์จุฬาจะ
ทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
เพื่อสมทบทุนมูลนิธิวันอนันทมหิดล
ส่งแพทย์ไปศึกษาต่อต่างประเทศค่ะ
เพื่อที่นำความรู้ความสามารถกลับมารับใช้ประเทศชาติ

แล้วก็อีกทั้งรายได้ยังจะไปสมทบทุน
ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ ภิกษุอาพาธ
แล้วก็มูลนิธิเด็กของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อีกด้วยค่ะ
สามารถบริจาคได้ที่สถานีรถไฟฟ้าต่างครับ
จะมีนิสิตคอยไปรับบริจาคอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็สามารถบริจาคได้ที่บัญชีออมทรัพย์วันอานันทมหิดล
ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทยครับ
รวมถึงถ้าอยากจะติดตามข่าวสารของวันเข็มอนันต์วันอนันตมหิดลนะครับ

ทั้งนี้การจัดทำเข็มวันอานันทมหิดล

เพื่อสนับสนุนสงเคราะห์เด็กผู้ยากไร้แล้วนะครับ
รายได้ส่วนหนึ่งยังนำไปพัฒนาวงการแพทย์ไทย

สามารถร่วมใจบริจาคได้ในราคาเข็มละ หนึ่งร้อย บาท
บัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีครับ
วันอานันทมหิดลธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาติไทย
เลขที่บัญชีขึ้นหน้าจอนะครับ

อยากให้ร่วมกันแบบนี้เนี่ยนะคะ ช่วยกันเป็นการทำบุญด้วย
แล้วก็เราก็จะได้รู้สึกสบายใจด้วยนะคะ